จะบอกเลยว่าใกล้แห่งวันที่เราจะรวยขึ้นมาทันที

เราก็จะตื่นเต้นมากเลยคุณผู้ชม
บันเทิงไทยรัฐไม่พลาดขอเอาใจนิดนึงก็แล้วกัน
ไปอัปเดตตัวเลขใหม่กันนิดนึงคนแรกเลยดีกว่า
เป็นเป็นเป็น การอ๋อ

ก่อนหน้านี้เขาเดินทางไปแก้บนที่เขาคิชกูจังหวัดจันทบุรี
เรียกว่าขอพรไว้แล้วมันก็ได้สมดั่งใจไง

ล่าสุดจากความปังต่อเนื่องกันไปเลย
การเนี่ยถอยรถหรูป้ายแดงคันนี้เลยคุณผู้ชม
ค่ะจวดเลยด้านหน้าเลยนะคะสีขาวอ่องหล่องเลย
เขาก็โพสต์คลิปนะคะลงรูดอวดความปังในโซเชียล
จะขอแซวถึงคอสตูมนิดนึง

ลงรูปอวดความปังเสื้อผ้าหน้าผมไม่ธรรมดาค่ะ
รับรถป้ายแดงก็ขอมาในชุดสูทสีน้ำตาลนิดนึงละกัน

เออซึ่งหนุ่มการค่ะก็ประเดิมลองสตาร์ทรถคันใหม่นะ

และแน่นอนที่แฟนพลาดไม่ได้
การจ๊ะการบอกเลยผมไม่มีกั๊กนะพี่
ตัวเลขทะเบียนรถของผมเนี่ย

มุมนี้คุ้นเหมือนธัญญาก็ซื้อ

เราดูหมายเลขแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่เราถูกกันนะ

คุณผู้ชมค่ะแปดห้าหนึ่งเก้ารถคันใหม่